ดีค่ะดีต่อใจนะคะ

ชาวเน็ตบอกว่าดูกี่รอบก็ขำทุกรอบเลย
เจ้าหนูหัวขโมยคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันค่ะ ขโมยอะไร
โอ้โหขโมยแบบนี้

ใช่ เสียงเนี่ยดังจะขโมยเสียงดังเลย
นี่ไงเหมือนที่พี่บุ๊คพูด

เขาบอกว่าแหมขโมยเบาหน่อยไม่ได้
ขโมยแบบนี้เนี่ยไม่มีขโมยที่ไหนเขาขโมยเสียงดังกันนะ

นี่แหละค่ะที่มาของเจ้าหนูหัวขโมยนะคะ

ชาวเน็ตถามว่ากินได้เหรอลูกเอาไปไหนน่ะ
มีการโพสต์ลงบนโซเชียลพร้อมกับข้อความระบุบอกว่า
ขโมยสัตว์โลกน่ารัก
ขณะเจ้าหนูหัวขโมยคาบกระป๋องกาแฟ
แต่กระป๋องกาแฟด้านมีขนาดใหญ่กว่าตัวเองนี่สิ
หนูจะเดินแบบย่องให้เบาหน่อยก็ไม่ได้
งานนี้เลยทำให้เจ้าหนูต้องฆ่าไปกระโดดไปด้วย
จนกระทั่งกระป๋องกาแฟมันกระทบพื้นเสียงดัง

นั่นแหละค่ะ
แล้วมันก็ขโมยไปยากนะ จะคาบไปปกติก็ไม่ได้ เออ

นี้เนี่ยพอหลายคนเห็นคลิปนี้เนี่ยรวมถึงเราสองคนด้วย

ชาวเน็ตเข้าไปแซวใหญ่เลยบอกว่าเอ็นดูในความน่ารักนะ
ดูกี่รอบก็ขำดูกี่รอบก็ฮา
หนูจะเอากระป๋องไปทำอะไรลูกกินได้เหรอ
บางคนก็แซวบอกแหมมาเป็นจังหวะเลยนะคะ
นี่ถ้าเกิดว่าได้ยินตอนกลางคืนเนี่ยต้องภาวะแน่ๆเลยนะคะ
แล้วหนูอย่าเข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นจิงโจ้สิ